คติการเลือกม้าที่จะนำมาลากรถจะเลือกม้านิสัยดีคือไม่เตะรถกัดรถและถูกฉลกกับเจ้าของเมื่อนำเข้าบ้านแล้วทำมาหากินคล่อง เช่น
ม้าลานสะพานเหล็กคือม้าแข็งแรงลำตัวสีลานหรือสีใบไม้แห้งเส้นขนบนหลังสีดำหางดำ หรือมีสีขาวตามส่วนของปากหางเท้า
ม้าที่มีขวัญเช่นขวัญตรงหูคือขวัญทัดดอกไม้และขวัญบันไดแก้วตรงข้างขา
ม้าลักษณะดีเช่นม้าโก่งฝ้ายคือม้าที่เมื่ออายุมากขึ้น

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน